จังหวัดตราดนะคะผู้ชายคนหนึ่งค่ะขับรถกระบะไป
แล้วล้อเนี่ยเกิดระเบิดขึ้นมา
เข้าข้างทางสิคะแต่ผู้ชายคนนี้รอดได้อย่างปฏิหาร
เพราะว่ามีสองหนุ่มน้อยว่ายน้ำเข้าไปช่วย
เพราะว่ารถคันนี้ตกคลองสภาพเป็นแบบนี้
เกือบจะมิดหลังคาอยู่แล้วนะคะ คนขับรอดนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคลองชลประธานริมถนนหลังหมู่บ้านสุวรรณโช
ตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดตราด
เจ้าหน้าที่กู้ภัยพร้อมตำรวจไปตรวจสอบค่ะไปพบกับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย
เป็นคนขับรถกระบะคันนี้นะคะทราบชื่อนายธเนธโภคสมบัติอายุสี่สิบสี่ปี
อาการบาดเจ็บก็คือเจ็บที่ศีรษะสำลักน้ำมีอาการอาเจียนด้วย
ภายในคลองชลประทานพบรถกระบะสีดำเลขทะเบียนบใบไม้ฉอฉิงแปดสามห้าเก้าจังหวัดตราด
น้ำท่วมสูงเกือบมิดตัวรถนะคะกู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล มองไปรอบเหตุการณ์ไปเจอสองหนุ่มน้อย
เป็นพลเมืองดียืนตัวเปียกค่ะสองหนุ่มนี้เขาเป็นคนลงไปช่วยคนขับรถเอง
เขาได้รับความชื่นชมนะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ขอชื่อเขาหน่อยชื่อว่านายอลงกรอายุสิบหกปีเท่านั้นเอง
อีกคนอายุสิบห้าค่ะ ชื่อนายจักรพันธ์ ทีนี้ไปถาม
สาเหตุสำหรับคนขับเนี่ยนะคะว่าทำไมถึงขับตกคลองลงไปแบบนั้น
มาถึงจุดเกิดเหตุล้อหน้าซ้ายขัดข้องค่ะรถเสียหลักเลยทีนี้
โค้งพุ่งตกลงไปในคลองระหว่างนั้นเขาบอกตอนที่นั่งอยู่ด้านในน้ำ
มันค่อยท่วมตัวรถแล้วก็ท่วมเข้ามาในห้องโดยสาร
แต่ว่าแหมเคราะห์ดีจริงช่วงที่กำลังคิดว่าเอ๊ะ
จะทำยังไงจะออกไปข้างนอกยังไง
พลเมืองดีสองคนนี่แหละอายุสิบห้ากับสิบหก
ว่ายน้ำเข้ามาเคาะประตูเรียกแล้วก็ช่วยพยายามเปิดประตู
จนช่วยนายธเนธออกมาได้ฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
อาการเขาเป็นไงบ้างตอนเราเห็นครั้งแรก นอนนอนไม่รู้สึกครับ

หลังจากที่รถตกคลองไปแล้วหมดสติอยู่ในรถไง
หมดสติสองคนนี้อายุสิบห้ากับสิบหกเนี่ย
ลงกรกับจักรพันธ์พยายามเคาะประตูเรียกอยู่นาน
พอเขารู้สึกตัวฉันจะต้องทำอะไร
ตั้งสติก็ค่อยช่วยกันเปิดประตูรถออกมาได้นะคะ
จริงโชคดีนะที่เปิดประตูรถได้
ปกติรถตกน้ำแบบนี้เปิดประตูยากมาก
คือบางทีระบบไฟฟ้ามันจะล็อกหมด
เขาบอกว่าอย่างแรกที่ต้องทำเวลาที่รถตกน้ำ
เราต้องตั้งสติให้ได้ก่อนแล้วพยายามเลยที่จะทุบกระจก
ดันกระจกให้แตกแล้วออกมาถ้าเกิดว่ารถเปิดประตูได้
นี่ต้องรีบเปิดออกมาก่อนเลย เออ ใช่ แต่นี่เป็นรถที่อาจจะไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะคะ

หลังจากนำคุณธเนศส่งโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ประสานรถยก
มายกรถคันที่เกิดเหตุเอาไปซ่อมแซมต่อไป
หลายคนต่อเนื่องอีกสักนิดนึงวิธีการช่วยเหลือตัวเองนะคะ
หลายคนมองกระจกมันหนานะมันแข็งนะ
ทุบได้ยังไงใช้มือก็แบบโอ๊ยไม่ไหวมือหักพอดี
เบลต์ค่ะตัวที่เป็น เป็นเหล็ก เป็นเหล็กใช่ไหม
จับม้วนใส่ข้อมือนะคะแล้วตีเข้าไปที่กระจกแรง
ตรงที่เราจะเสียบเพื่อล็อกเลยนะเอาไปตีที่กระจก
อันนั้นหนึ่งแล้วนะคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งข้างหลังอะ
เบาะข้างหลังให้ดึงเบาะข้างหลังมาแล้วมันจะมีเสาแง่งที่เป็นแหลมสองอัน
เอากระแทกไปที่กระจกเลยแตกเสร็จแล้วปุ๊บจะได้ออกมาได้
คือต้องเอาตัวเราออกมาจากรถให้ได้เร็วที่สุดก่อน
แต่อย่างแรกเลยต้องมีสตินะคะ
ที่จะปฏิบัติการทั้งหมดด้วย เออเนี่ยเห็นคุณ